ก็ถือว่าเป็นสนามสำคัญนะครับเพราะว่าคู่นำของรายการเนี่ย
มีโจทย์ค้างคาใจกันมาตั้งแต่การชกที่สิงคโปร์เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ
ระหว่างเพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่จะเจอกับจอร์จิโอเปโตรเซียน
ซึ่งถือเป็นการรีแมชครั้งนั้นหลักเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ย้อนความให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่เพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่
ผู้ตัดสินเกิดความผิดพลาดในการควบคุมกติกาแข่งขัน
คือห้ามกระชากคอมาตีเข่าและห้ามแทงเข่าเกินสามนาที
เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่าย
การรีแมชจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียทันที
ที่สำคัญไฟล์รีแมชนี้ถูกยกให้เป็นคู่เอกในรายการนี้
สำหรับเสียโบ๊ทนัทเดชวชิระรัตนวงศ์

ถึงสาเหตุที่ยอมกลับมารีแมช

พากันมารุมด่าว่าขี้ขาด

จะเป็นการเคลียร์ทุกข้อกังขา

เพื่อให้สมศักดิ์ศรีของนักชกไทย
คือแน่นอนครั้งแรกที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎกติกาซึ่ง
ซึ่ง ด้วยประสบการณ์ของเราเองเนี่ย
เราทำค่ายมวยไทยมาทั้งชีวิตนะครับ

ที่ผ่านมาคือไฟล์ที่สองเท่านั้นเอง

แล้วเขารู้แล้วชัดเจนว่ากฎิกาคืออะไรนะครับ

ในเรื่องของกติกาที่อาจจะยังไม่ชัดเจน

แล้วก็จะทำให้ไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่คลีนที่สุดสะอาดที่สุดนะครับ
ส่วนขุนศอกเมืองดอกบัวเพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่
ความมั่นใจตอนนี้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งร่างกายและจิตใจ

เพราะเคยเจอเปโตเซียนมาแล้วจึงรู้ว่าต้องทำอย่างไร
จุดอันตรายที่ต้องระวังก็คือหมัดซึ่งได้คิดวิธีป้องกัน
รวมถึงวางแผนที่จะรับมือไว้แล้ว

ก็เทรนเนอร์ ก็วางแผนไป ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
ผมจะเอาชัยชนะกลับมาประเทศไทยแผ่นดินไทยของเราครับผม
รวมส่งแรงใจให้เพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่
ประกาศศักดิ์ศรีของนักชกไทย

ในไฟล์รีแมชกับจอร์จิโอเปโตเซียน
ในศึกวันมัสเตอร์ออฟเดสตินี
วันซุปเปอร์ซีรีส์คิกบ็อกซิ่งเวิลกลางปี

ในวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป